ไปดูเรื่องนี้ก่อนที่จังหวัดนครราชศรีมา
นักท่องเที่ยวเขาพากันไปดูปรากฏการณ์

เป็นแสงพระอาทิตย์ลอดช่องพอดิบพอดีเป๊ะ

ที่นี่คืออุทยานประวัติศาสตร์
ประสาทหินพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ชื่อดังอยู่แล้วแล้วคุณดูแสงอาทิตย์ที่ลอดช่องตรงนั้นมา
นี่มันแบบคลาสสิกสุดสุดอะ คือแม่นเป๊ะมากอะ
ต้องชื่นชมคนสมัยก่อนยุคก่อนเนอะ
เขาสร้างประสาทขึ้นมาแล้วเขาได้ทำการวัด
ให้แสงเนี่ยมันผ่านช่องนี้พอดิบ

โดยดวงอาทิตย์เนี่ยจะส่องแสงผ่านประตูทิศตะวันตกทั้งสี่บาน
แบบในช่วงที่มันตั้งฉากกันพอดีเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วแสงมันจะลอดช่องผ่านมาแบบนี้
สวยงามนะ แล้วเขาบอกว่าปรากฏการณ์เนี้ยเขาเรียกว่าปรากฏการณ์สุริยอัสดง สวยมาก
จะเกิดขึ้นปีละสองครั้งเท่านั้น
โห
มีโอกาสต้องลองไปและในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันจะตรงกับช่วงของการจัดงานเทศกาลเที่ยวพิมายพอดี
โอ้โ ห ปีนี้ จัดระหว่างวันที่แปดถึงสิบสองพฤศจิกายนนี้ครับ
แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปชมความงามของประสาทหินพิมาย
พร้อมกับการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่อลังการ
วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการย้อนอดีตใช่ไหม
ลองคิดจินตนาการดูเอาจริงเขาก็มีตำนานอยู่เหมือนกันนะ
เขาบอกว่าถ้าได้ลอดช่องลอดผ่านประตูตรงนี้
ในช่วงที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้คือแสงผ่านพอดี
มันจะ หน้ามืดครับแสงมันเข้าตาพอดี
มันนั้นไม่ใช่เรื่องเล่าอันนั้นเรื่องจริง
ไม่มันเหมือนกับว่าผ่านมิติ
ทะลุมิติไงอารมณ์ประมาณ

เออมีโอกาสอยากให้แวะเวียนไปเนาะ
ปราสาทหินพิมายสวยมากนะคะครับ ครับ